คุณผู้ชมส่งมาวันนี้ที่อำเภอป่าโมกจังหวัดอ่างทอง

คุณนัทธิธรไปร่วมเกณฑ์ด้วยหรือเปล่า
นั่นสิส่งมาบอกเพิ่มเติมด้วยนะคะ

วันสำหรับการเกณฑ์ทหารประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด นะคะ
เรายังเกาะติดเกี่ยวกับสีสันกันอย่างต่อเนื่อง
เฉพาะเมื่อวานนี้นะคะก็คือจุดคัดเลือก
วัดราชโพทองจังหวัดสมุทรปราการ
จุดนี้น่าสนใจเพราะมีคนน่าสนใจเนี่ย

และเขาเคยเป็นคนที่เรียกร้องไม่ให้มีการเกณฑ์ทหาร
ใช่เขาบอกว่าสิ่งที่เกิดขึ้นจะต้องทำโดยสมัครใจ
ถ้าไม่สมัครใจถือว่าเป็นการละเมิดสิทธิมนุษยชนด้วยนะ

นายเนติวิทย์นะฮะ
เป็นนักเคลื่อนไหวทางการเมือง แล้วก็ยังเป็นนักศึกษาเป็นนิสิต จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยนะคะเมื่อวานนี้นายเนติวิทย์โชติพัฒน์ไพศาลโชติพัฒน์ไพศาลเข้าขอผ่อนผันการเกณฑ์ทหารที่หน่วยคัดเลือกวัดราชโพทองสมุทรปราการ ใช่ครับใส่นาฬิกาไปซะเยอะเลยเอาไป
ดูเวลาหรือว่าอย่างไรเดี๋ยวว่ากัน

ระบุว่าเป็นนาฬิกาที่ยืมเพื่อนมา
แต่ว่ายังไม่พอนะ๕เรือนที่อยู่ในข้อมือ

ครับคือใบหน้าของนายเนติวิทย์เขาก็มีสีหน้ายิ้มแย้มนะ
ทักทายสื่อมวลชนแล้วก็ชูนาฬิกาสวมใส่ข้อมือห้าเรือน
พร้อมพูดเสียดสีว่านาฬิกาทั้งหมดยืมเพื่อนมาครับ

และยังมีในกระเป๋าอีกเก้าเรือนนะครับรวมเป็นสิบสี่เรือนครับ
เพื่อนให้ยืมทั้งหมดเลย
และเพื่อนที่ให้ยืมยังมีชีวิตอยู่ทุกคนครับ
คือมีหลายเหตุผลหลายข้อมากไล่เป็นข้อไปแบบนี้นะคะ
ซึ่งในครั้งนี้นายเนติวิทย์นอกจากมาคนเดียวแล้วนะ
เขามากับเพื่อนนิสิตจุฬาลงกรมหาวิทยาลัยคนอื่นด้วย
มาทำแบบสอบถามผู้ที่มารอเกณฑ์ทหารและผู้ปกครองที่มารอสังเกตการณ์
โดยในแบบสอบถามมีอยู่สองข้อที่ให้กากบาท
ก็คือคำว่าเห็นด้วยแล้วก็ไม่เห็นด้วย
ข้อที่หนึ่งที่เขาถามในแบบสอบถามก็คือ
เราควรเปลี่ยนระบบเกณฑ์ทหารจากระบบบังคับเป็นระบบสมัครใจหรือไม่
ส่วนข้อที่สองในแบบสอบถาม
กองทัพควรรับรองว่าพลทหารจะไม่ถูกละเมิดสิทธิมนุษยชน
ระหว่างเกณฑ์ทหาร หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ หรือไม่
ส่วนใหญ่กากบาทในช่องที่เห็นด้วยนะอันนี้สำหรับผู้ปกครองนะคะ
หมดสมัยแล้วนะครับเราต้องการสังคมที่เป็นประชาธิปไตย
สังคมที่เห็นมนุษย์เท่าเทียมกัน
นะครับดังนั้นเราต้องเปลี่ยนยกเลิกนะครับการบังคับการเกณฑ์อาหาร
และเปลี่ยนเป็นระบบสมัครใจ
คำตอบที่เขาเอามานับคะแนน
เขาเอาใบกากบาทมานับดูเลยนะว่าคะแนนเสียงเป็นอย่างไร
เขาบอกว่าในข้อว่าเราควรเปลี่ยนระบบเกณฑ์ทหาร
จากระบบบังคับเป็นระบบสมัครใจหรือไม่
มีคนเห็นด้วย๑๔๔คน
ส่วนข้อที่ถามว่ากองทัพควรรับรองว่า
พลฐานจะไม่ถูกละเมิดสิทธิมนุษยชน ร้อยเปอร์เซ็นต์ หรือไม่
ก็มีคนเห็นด้วย หนึ่งร้อยห้าสิบเจ็ด คนจากทั้งหมด หนึ่งร้อยหกสิบเก้า ใบนะครับ
แล้วก็นายเนติวิทย์ยังให้สัมภาษณ์ว่าจุดยืนของเขาเองยังคงเหมือนเดิม
คือขณะนี้หมดยุคหมดสมัยที่จะมาเกณฑ์ทหาร
ซึ่งมีลักษณะเหมือนไพร่เหมือนธาตุนี่พูดแบบนี้เลยนะฮะ
เป็นเสียงสะท้อนของนายเนติวิทย์
เมื่อวานนี้ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งบรรยากาศสีสันของการเกณฑ์ทหารในจุดที่เขาไปขอผ่อนผัน
เขาขอผ่อนผันเป็นปีที่สองแล้วนะ
โดยให้เหตุผลว่ากำลังอยู่ระหว่างการศึกษาค่ะ
ไปกันต่ออีกหนึ่งจุดนะคะเป็นสีสันอันนี้เป็นสีสันแน่นอน

หลายจุดหลายที่มีสีสันแบบนี้ที่นี่คือที่หอประชุมอำเภอเมืองจังหวัดศรีสะเกษ

ระหว่างที่คัดเลือกทหารอยู่ก็มีเสียงฮือฮาเพราะคนนี้ค่ะ
สาวประเภทสองหน้าตาดีเขามีอาชีพเป็นนางแบบ

ใช่สูงถึง๑๗๕เซนติเมตรนะคะ
นางแบบสาวคนนี้ก็คือนายชะยาดาสัตว์ศักดิ์สิทธิ์หรือน้องมิว
น้องมิวนั่นคือคนแรกนะผมยาวนะฮะ
ใช่เสื้อขาวเมื่อสักครู่นี้นะคะหน้าคมนะคะ
ส่วนอีกสองคนสาวประเภทสองเขาบอกมารายงานตัววันเดียวกัน
และความสวยก็ไม่แพ้กันเลยทั้งหมด
ที่เราเอามาฝากกันนะคะเพราะว่าต้องมีการรายงานตัวเนาะ

เช่นเดียวกับที่อ่างทองค่ะมาดูความสวยความงามกันต่อ

มารายงานตัวมาเกณฑ์ทหาร สี่ คนด้วยกันนะคะสำหรับสาวประเภทสอง
ทุกคนแต่งตัวคือผู้หญิงอะค่ะยังไงก็ผู้หญิง
หน้าตาก็ผู้หญิงแต่งตัวก็ผู้หญิง
สวยไม่แพ้ผู้หญิงบางทีดิฉันก็ต้องก้มอ่าน
งดไปเพราะว่าเงยหน้ามาแล้วรู้สึกอาย
ทำไมคุณไม่อยากมองพวกเธอเพราะอะไรฮะ
เขาสวยเกินไปดิฉันก็อายไง
คือสี่คนนี้นะคะหลังจากที่มารายงานตัว

เขาบอกถูกหนุ่มแล้วก็เจ้าหน้าที่มาขอถ่ายรูปเป็นที่ระลึก

เช่นเดียวกับหน่วยอื่นนะคะ

มีชายไทยแล้วก็สาวประเภทสอง
นอกจากนี้ก็มีหนุ่มเจ้าเนื้อมารายงานตัวกันอย่างคึกคัก
แต่คึกคักมากกว่าสาวประเภทสอง
และคนจับใบดำใบแดงคือกองเชียร์

มารายงานตัวคนเดียวแต่ยังไม่นับรวมกองเชียร์

สาวประเภทสอง สองคนที่มารายงานตัวเมื่อวานนี้
เขาก็บอกว่าแม้กายจะเป็นชายแต่ใจเป็นหญิง

ถ้าสมมุติว่าตรวจร่างกายและผ่านและจับได้ใบแดงเนี่ย
พร้อมนะกับการรับใช้ชาติ
พร้อมแบบนี้เลยแต่ตรวจร่างกายก่อน
ร่างกายเป็นหญิงแต่ใจแมน

เกณฑหารกันนะรับใช้ชาติกันหน่อย
อย่าลืมนะฮะเมื่อถึงกำหนดวาระของท่านนะครับ